สิ้นปีนี้ผู้ที่ต้องใช้รถใช้ถนนผ่านแยกรัชโยธินก็คงจะสบายใจขึ้นนะครับ
หลังจากที่ทนรถติดกันมานานเนื่องจากมีการทุบสะพานข้ามแยก
เพื่อเปิดทางให้การก่อสร้างรถไฟฟ้านะครับ
โดยสิ้นปีนี้อุโมงลอดแยกที่สร้างขึ้นมาทดแทนสะพานข้ามแยกจะเสร็จแล้วก็เปิดให้ใช้งานแล้ว
ซึ่งถือว่าเสร็จเร็วกว่ากำหนดเดิมที่วางเอาไว้
เนื่องจากมีการใช้เทคนิคใหม่ในการก่อสร้างนะครับ
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
พนักงานก่อสร้างเร่งก่อสร้างอุโมงลอดทางแยกรัชโยธินความยาวกว่า หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร
ที่เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่เดือนมกราคมเมื่อปีที่ผ่านมา
โดยมีกำหนดแล้วเสร็จและเปิดใช้งานได้ภายในสิ้นปีนี้
จากเดิมคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพัน
การก่อสร้างอุโมงทางลอดแยกราชโยธินจะใช้
และเป็นครั้งแรกที่นำมาใช้เพื่อลดขั้นตอน

จากเดิมแผนการก่อสร้างจะอยู่ที่ สามสิบจุดห้า เดือน
จะเหลือเพียง ยี่สิบสี่ เดือน หรือประหยัดเวลาได้ หก เดือน
ทำให้สามารถก่อสร้างส่วนอื่นและคืนพื้นผิว

นะครับก็คือเป็นตัว corrugated sheet pile นะครับ
จะเป็นจะเป็นงาน wet work ก็คือจะต้องเท sheet pile ใส่แบบแล้วก็เทปูน
อันนี้เราหล่อสำเร็จมานะครับแล้วก็มีการดีไซน์แบบใหม่

ซึ่งอันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถลดเวลาก่อสร้างได้

เพิ่มคนงานนะครับในการเร่ง งานก่อสร้างให้เร็วขึ้นกว่าแผนนะครับ
การเปิดใช้งานอุโมงทางลอดแยกราชโยธินที่เร็วขึ้น
ทำให้ประชาชนคาดหวังว่าการจราจรจะคล่องตัว
เพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางมากขึ้น
ก็ดีใจครับจะได้จะได้วิ่งสะดวกหน่อย
ผู้โดยสารอาจจะเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้ฮะ
พอย้ายทางที่จอดรถไปอยู่ฝั่งนู้น
ทางนู้นไกลไปอีกเนี่ยมันก็จะทำให้คนน้อยลง
ค้าขายยากขึ้นรู้สึกดีใจค่ะก็
ก็คาดว่านะความคาดหวังของประชาชนก็คาดว่า

ความคืบหน้างานก่อสร้างอุโมงทางลอดแยกราชโยธิน

ส่วนงานก่อสร้างสะพานรถยนต์ข้ามแยกรัชโยธิน

และงานก่อสร้างสะพานรถยนต์ข้ามแยกเกษตร

ขณะที่ภาพรวมโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวสัญญาที่หนึ่ง

และมีกำหนดเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อย

โดยผู้ช่วยผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน

แม้ผู้บริหารบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวลลอปเมนต์
ผู้ได้รับสัมปทานก่อสร้างในโครงการนี้
จะถูกดำเนินคดีลักลอบเข้าเขตพื้นที่รักษาพันธ์สัตว์ป่า
แต่จะไม่มีผลกระทบต่องานก่อสร้างแต่อย่างใด

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน